คุณผู้ชมคะตอนนี้เนี่ยสัญญาณกลับมาแล้วค่ะ
เราไปดูที่ศูนย์อพยพวัดสุวรรณประดิษฐ์อำเภอดอนศักดิ์จังหวัดสุราธานี
กับคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มกันต่อเลยนะคะ เชิญค่ะ
คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมอยู่ที่บริเวณศูนย์อพยพของวัดสุวรรณประดิษฐ์นะครับ
ซึ่งที่นี่มีชาวบ้านทั้งสามหมู่บ้านคือหมู่ห้าหมู่สามแล้วก็หมู่ที่เจ็ดของตำบลดอนศักดิ์
ได้อพยพมาอยู่ในบริเวณพื้นที่ดังกล่าวนะครับ
โดยมีชาวบ้านส่วนใหญ่นั้นเป็นผู้หญิงเด็กและก็คนชรา

เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับทางกำนันอิสรานะครับ
ซึ่งเป็นกำนันในการดูแลพื้นที่ตำบลนอนศักดิ
ว่ามีพื้นที่ใดได้รับความเสี่ยงต้องมีความช่วยเหลือยังไงบ้างแล้วนะครับ
กำนันครับมีพื้นที่ไหนบ้างที่ยังได้รับความเสี่ยงแล้วก็เดือดร้อนอยู่ในขณะนี้ครับ
ครับนอกจากพื้นที่หมู่ที่สามหมู่ห้าหมู่เจ็ดแล้วก็มีหมู่หก
มีหมู่หกมีหมู่แปดมีหมู่ สิบมีหมู่สิบเอ็ดนะครับ
แต่แต่ศูนย์นี้เนี่ย เป็นศูนย์ที่รวมเฉพาะสามหมู่นะครับ
เพราะว่าในเขตพื้นที่ตำบลโนนศักดิ์
จุดนี้เนี่ยเราแยกกันเป็นสามศูนย์
ตอนนี้ ประชาชนที่อพยพมาสามศูนย์นี้อยู่ประมาณเกือบเกือบเจ็ดร้อยคนแล้วครับ
เห็นว่าชาวบ้านที่นี่เพิ่งเคยที่จะประสบกับเหตุที่มันร้ายแรงขนาดนี้เป็นครั้งแรกเลยครับ ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกครับแต่ก่อนหน้านี้เราเคยเราเคยได้รับข่าวสาร
ที่มีการแชร์ในโลกโซเชียลรวมถึงข่าวสารต่างๆทำให้ชาวบ้านตอนนี้เริ่มเครียดเริ่มกังวลเริ่มมีความสงสัยข้อต่างๆที่เขาไม่เข้าใจอย่างนี้
มีจำนวนมากไหมครับที่เขายังแบบรู้สึกหวาดกลัวกับข่าวที่มันออกมา
ทุกคนรู้สึกเป็นห่วงแล้วก็รวมทั้งหวาดกลัวหวาดผวากับ การรับข้อมูลข่าวสารว่า
พายุครั้งนี้จะรุนแรงเทียบเท่ากับสมัย ปีศูนย์ห้าที่เกิดที่แหลมตะลุมพุกนะครับ
แล้วก็สมัยพายุเกนะครับก็เลย ยอมทิ้งบ้านเพื่ออพยพมามาอยู่ในที่ปลอดภัย
ครับ เห็นว่ามีพื้นที่หมู่เจ็ดอันนี้ก็คือเป็นลักษณะเป็นเกาะใช่ไหมครับ
มันตอนนี้มีคนอยู่ไหมแล้วก็มีลักษณะเป็นยังไงบ้างมันได้รับความเสียหายเยอะไหมครับ
ส่วนหนึ่งที่เขาอยู่ริมฝั่งนะครับเขาก็อพยพมาอยู่ตรงนี้นะครับ
ส่วนหนึ่งที่อยู่ลึกเข้าไปเขาก็เป็นห่วงมากนะครับ
ตามตามตามตามลักษณะของคนไทยแล้วก็เป็นส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงอายุที่ที่ยังห่วงอยู่
แต่เป็นผู้ชายนะครับแต่ถ้าเป็นผู้หญิงพวกเด็กเขาก็อพยพขึ้นมาบน บนศูนย์ตรงนี้ครับ
อันนี้เราเริ่มอพยพคนมาตั้งแต่เวลากี่โมงครับวันไหน
วันนี้ช่วงเช้าเก้าโมงครับเราเริ่มอพยพเรื่อยๆตั้งแต่เก้าโมง
ตอนนั้นบรรยากาศมันชุลมุนยังไงบ้างพายุมันหนักฝนตกหนักยังไงบ้าง
ช่วงเช้าฝนเริ่มลงมาไม่หยุดนะครับแล้วก็ลมมาเรื่อยๆนะครับ
จากการที่ ทางพวกเราได้เฝ้าติดตามข้อมูลข่าวสารเราก็เลยเป็นห่วง
ก็เลยแจ้งชาวบ้านว่าให้อพยพด่วนมาอยู่หน้าที่ตรงนี้ครับ
และนี่นะครับก็คือข้อมูลล่าสุดจากปากของกำนันเองนะครับว่าชาวบ้านนั้นค่อนข้างที่จะกังวลแล้วก็หวาดกลัวกับสิ่งที่เกิดขึ้น
จากว่าพวกเขาไม่เคยประสบเหตุแบบนี้มาก่อนนะครับแล้วก็การรับข้อมูลข่าวสารต่างๆนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งจำเป็น
และก็ควรมีวิจารณญาณในการรับข้อมูลข่าวสารด้วยนะครับ สมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากวัดสุวรรณประดิษฐ์จังหวัดจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ